สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุ
กับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีครับเราจะมาคุยประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวและก็สยองขวัญเป็นธีมที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนั่นเองครับ
ซึ่งแน่นอนว่าถ้าพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลนั้นเรารู้อยู่แล้วครับว่ามีเรื่องเล่าประสบการณ์
ที่มันเป็นประสบการณ์ของความน่ากลัวเยอะแยะมากมายซึ่งแต่ละคนนั้นมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไปครับ
และวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการกับผมพร้อมแล้วเป็นที่เรียบร้อยที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์
ตื่นเต้นน่ากลัวและก็สยองขวัญให้กับชาวสถานีผีดุได้รับชมกันสวัสดีคุณอุ้มครับ
สวัสดีพี่แจ็คครับ ครับผมคุณอุ้มปกติเนี่ยเราจะคุยกันผ่านทางแค่เสียง โทรศัพท์ซะเป็นส่วนใหญ่ ใช่ครับ ครับ
แต่ระดับคุณอุ้มเวลาเขาเล่าประสบการณ์แต่ละอย่างคือไม่ใช่แค่ประสบการณ์ของตัวเขาเองนะ
เขาไปได้ยินได้ฟังคนอื่นเข้ามาโหแต่ละเรื่องนี่โหดทั้งนั้น วันนี้มาเยี่ยมเยียนสถานีผีดุของเรา ครับผม
คุณอุ้มนำเรื่องที่มีชื่อว่าผิดที่มาฝากกัน เป็นยังไงคุณอุ้มเรื่องนี้ ครับ
ก่อนอื่นนะครับก็ต้องถามพี่แจ็คเชื่อในเรื่องของดวงของคนเราอะครับกับสถานที่
เชื่อไหมครับว่ามันมีกรณีที่เหมือนกับว่าเฮ้ยเราไม่ถูกกับสถานที่นี้ เราเข้ากับสถานที่นี้ไม่ได้อย่างเงี้ยครับ
ผมเชื่อครับ ผมเชื่อถ้าที่นั้นต่อให้ดีขนาดไหนแล้วดวงเราไม่ได้แล้วเราเข้าไปทำอะไร
ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าไปอยู่ มันก็จะไม่มีการส่งเสริมกัน
เรื่องนี้ทำให้ผมเกิดมีความคิดแล้วว่ามันเป็นกับทุกสถานที่
ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนโรงแรมร้านอาหารหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาล
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพี่พี่สาวคนหนึ่งแล้วกันนะครับที่เขาเป็นหมออยู่นะครับ
สมมุติว่าเขาชื่อพี่องุ่นแล้วกันนะครับผม คือพี่องุ่นเนี่ยเขาเป็น หมอนะครับที่เรียนจบมาแล้ว
ทีนี้ หมอส่วนใหญ่ครับเขาจะมีการไปเรียนต่อเฉพาะทาง
ครับทีนี้เวลาที่หมอเรียนต่อเฉพาะทางเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากสายอาชีพอื่นนิดนึง
เช่นเอาเต็มที่สายอาชีพอื่นเขาจะจะเรียนอย่างเดียวนะฮะแต่ว่าหมอเนี่ยคือคุณก็ต้องไปไปทำงานเป็นหมออยู่ด้วย
แล้วก็ส่วนมากก็คือไปเรียนอยู่ณแผนกที่คุณไปต่อเฉพาะทางอยู่
ครับเพราะฉะนั้นผมจะไม่ขอบอกชื่อสถานที่แล้วกันนะครับเพราะว่าโรงพยาบาลแห่งหนึ่งแล้วกันนะครับผม
เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นนะครับก็ตอนที่พี่เขาไปอยู่ที่นั่นใหม่ๆ
ทีแรกก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็เป็นเด็กหมอใสคนหนึ่งเลยเหมือนเด็กใหม่เข้ามาเลยอย่างนี้ครับ
บางทีก็จะเลิกเย็นๆดึกๆหน่อยแล้วด้วยความที่มันเป็นต่างจังหวัด
ให้พี่แจ๊คลองคิดสภาพครับโรงพยาบาลเนี่ยมันจะเป็นโถงยาวๆในบางครั้ง
แล้วทีนี้มันจะเป็นหลอดไฟที่เป็นจุดเป็นจุดซึ่งมันจะสว่างมืด

ใช่นึกภาพตีหนังผีอะครับ ครั้งแรกที่พี่องุ่นเขาเริ่มรู้สึก
คือตอนที่เขาเดินกลับในบางจังหวะหนึ่งในบางความรู้สึกหนึ่ง
เหมือนมีคนเดินตามแต่ก็ด้วยความที่มันเป็นโรงพยาบาลอะ
เด็กใหม่เนี่ยอาจจะโดนมีคนคิดไม่ดีไม่ร้ายอยู่หรือเปล่า
คนที่ประสงค์ร้ายก็ มีความรู้สึกนั้นอยู่
คิดไปในแง่ว่าเป็นคนเดินตามเขา
ใช่ครับแน่นอนครับว่าจังหวะนั้นมันยังไม่ได้ดึกหรืออะไรขนาดนั้น
แล้วพี่เขาก็ก่อนก่อนหน้านั้นนะครับ
ไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องผีหรือวิญญาณอะไรเท่าไหร่นะครับ
พี่เขาก็เลยตัดสินใจเดินไปเดินไปเลยตอนนั้นแสงยังไม่หมดนะพี่
ยังมีความรู้สึกเหมือนกับว่ามันโพลเพลโพลเพลอยู่

เสียงฝีเท้าเขายังตามไปติดติดติดเรื่อย
จนคิดว่ามันจะหันกลับไปแล้วต้องต้องด่าล่ะ

พี่เขาเลยแบบนับหนึ่งถึงสามในใจเอาวะเป็นไงเป็นกัน
หันกลับไปแล้วก็กำลังจะอ้าปากด่าครับพี่

แต่ไอ้คำว่าว่างเปล่านี้ไม่เชิงว่าว่างเปล่าสักทีเดียว

ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นแต่มีเงาคนทอดอยู่
ไม่เห็นตัวเห็นแต่เงา
ใช่เห็นแต่เงาแล้วเงาตรงนั้นขาดเป็นแค่ครึ่งหัว

ทีนั้นแหละพี่เขาเห็นอย่างนั้นเขาเลยพยายามแบบช็อกไปแป๊บนึง
แล้วก็ตั้งสติรีบขึ้นไปบนรถแล้วก็ขับรถกลับไปเลย

แล้วก็กลับไปที่ที่พักนะครับ
ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งว่าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ครับ
มันจะมีตึกที่เป็นตึกผู้ป่วยเก่า

แจ๊คลองนึกสภาพของตึกไม้อะครับผม
ตึกผู้ป่วยที่เป็นตึกไม้สภาพมันจะแบบขนาดไหน
แล้วเขามีการปรับเปลี่ยนจากตึกผู้ป่วย
ให้เป็นบ้านพักของแพทย์

คือรีโนเวทจากตึกที่เอาไว้ใช้รักษาคนป่วย

เรียกว่า ซ่อมแซมให้มันพออยู่ได้
มีการปรับปรับปรุงบ้างนะครับให้ให้มัน

แต่โครงสร้างมันก็ยังเป็นอาคารไม้

ทีนี้แน่นอนว่าเรื่ององค์เรื่องแอร์อะไรก็ไม่ค่อยมีหรอก
ทีนี้แพทย์ส่วนใหญ่หมอส่วนใหญ่

มันก็จะเป็นคนในพื้นที่ที่เขามีบ้านอยู่แล้ว

เขาเป็นคนที่มาจากต่างจังหวัดนะครับ

ก็ช่วยไม่ได้ณตอนแรกที่ยังต้องไปอยู่อยู่
อยู่ไปสักพักหนึ่งทีเนี้ยจากเหตุการณ์นั้น
เขาเริ่มมีความฝัน

ฝันเห็นเป็นผู้ชายนะฮะ
อายุน่าจะประมาณค่อนข้างมีอายุแหละนะครับ
มาเข้าฝันเขาแล้วเหมือนกับว่ามาบอกว่า

ที่นี่มันมันไม่ใช่ที่ของเธอ

มาอีกทีนึงยังอยู่อีกเหรอ

แล้วเขาก็เลยไม่รู้จะทำยังไง

และไม่แน่ใจว่ามีความเกี่ยวข้องกันมากน้อยขนาดไหนครับพี่แจ๊ค
ชีวิตของพี่องุ่นเขาในรั้วโรงพยาบาลแห่งนี้เริ่มไม่โอเค
ก็คือเขาเริ่มเข้ากับหัวหน้าหรือว่าคนที่ทำงานไม่ได้
เริ่มมีปากเสียงเริ่มโดนกลั่นแกล้ง
จากทั้งหลายอย่างจากทั้งคนนู้นคนนี้คนนั้น
จนเอาถ้าเป็นภาษาชาวบ้านคือประสาทจะกินนะครับ ครับ
ก็เลยและยิ่งกับตัวเองก็ต้องเรียนด้วย
แล้วการที่เราเรียนแล้วก็มีคนที่คอยกลั่นแกล้งเราอยู่เนี่ย
แน่นอนมันมันไม่สามารถทำอะไรให้มีความสุขได้อยู่แล้วครับ
จนน่าจะถึงจุดจุดหนึ่งนะครับที่เขาเริ่มรู้สึกว่ามัน
มันถึงจุดที่เขาต้องทำอะไรสักอย่าง
วันนั้นพี่องุ่นเขาเช่าหออยู่ข้างนอกกันนะครับ
แต่ว่าหอข้างในก็คือยังเอาเก็บไปอยู่แต่ก็ไม่ค่อยได้ไปอยู่แล้ว อืม
วันนั้นนะครับเป็นวันที่เขาเหมือนกับว่าเขาน่าจะลงเวรมา
แล้วทีนี้เหนื่อยมากเพลียมาก เลยอยากที่จะไปพักผ่อน
จะกลับขับรถกลับหอเนี่ยซึ่งมันก็ค่อนข้างไกลพอสมควร
ก็เลยแบบไม่น่าจะคุ้มกันนะครับก็เลยอะตรงนั้นก็มีห้องอยู่

พอทีแรกก็กลับไปก็ไม่มีอะไรเขาก็กลับไปนอนปกติ

ความที่เขาไม่ค่อยได้อยู่แน่นอนว่าพวกอุปกรณ์อำนวยความสะดวก
พวกแอร์พวกอะไรอย่างนี้จะไม่มีหรอก

ครับเขาก็เปิดพัดลมแล้วก็นอนพักเพื่อจะพักผ่อน
มันมีจังหวะที่เขาตื่นออกมา
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเป็นตอนกลางวันหรือตอนกลางคืน
แต่เขาตื่นออกมาครับเขาเห็นเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
นั่งกอดเข่าอยู่ปลายเตียงอยู่ปลายที่นอนเขาอะ
ในขณะที่พัดลมมันก็เป่าอยู่

เขาตกใจเพราะเขาคิดว่าเอ๊ะเป็นใครเข้ามาได้ยังไง
ห้องก็ห้องเรา ใช่อันดับแรกคือนึกถึงความปลอดภัยของตัวเอง
ก็สะดุ้งตื่นมาประมาณเฮ้ยอะไรอย่างนี้
แล้วดูไปสักพักหนึ่งผู้หญิงคนนั้นก็ยิ้มเรื่อยยิ้มเรื่อย

จังหวะที่พัดลมมันส่ายลงมาหาผู้หญิงคนนั้นนะฮะ
กลิ้งมาหาเขาแล้วก็มายิ้มให้เขา
หัวคือหลุดออกมาจากตัวกลิ้งแล้วมาอยู่ตรงหน้าแล้วก็มายิ้ม
ใช่ครับจากนั้นพี่พี่เขาพี่เขาช็อกเลยแบบ
คุมโปรงแล้วสวดอะไรก็ตามที่เท่าที่สมองตัวเองจะคิดออกนะครับ
พยายามแบบทุกอย่างแล้วจนไม่รู้ว่าหมดสติหรือว่าหลับไปตอนไหน

แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้กลับมาอยู่ในสภาพที่สะอาดสะอ้านแล้ว
ก็เหมือนกับว่าขอบคุณมากที่ช่วยที่ทำบุญให้
บอกแล้วว่าอย่าอยู่ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของหนู
หนูอยู่ไปมันจะมีแต่จะทำให้ชีวิตของหนูมันแย่ลงนะออกไปเถอะ
เป็นหนึ่งในการตัดสินใจไม่กี่ครั้ง
ที่เขาตัดสินใจลาออกจากราชการ เพราะเหตุการณ์นี้ครับ
เหตุการณ์นี้อะแล้วรู้ที่มาที่ไปไหมว่าตกลงแล้วสิ่งที่มาบอกเขาอะคืออะไร
แล้วสิ่งที่เขาต้องกลัวตอนที่ต้องทำงานอยู่ที่นี่ มันคืออะไรคุณอุ้ม
โรงพยาบาลนะฮะ ศูนย์รวมของตรีทูตเกิดแก่เจ็บตายทุกอย่างรวมกันอยู่ในนี้
เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าโรงพยาบาลนะครับมีอะไรอยู่ในนั้น
แล้วยิ่งเป็นโรงพยาบาลเก่าแก่โรงพยาบาลที่อยู่มานานแล้ว
กี่ชีวิตกี่ดวงวิญญาณที่ต้องไปอยู่ในนั้นเราไม่สามารถทราบได้เลย
แล้วยิ่งอาคารนั้นเป็นอาคารผู้ป่วยเก่า เราไม่รู้เลยว่าก่อนนั้นมันเป็นห้องของใครมาก่อนหรือเปล่า
ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละดวงจิตที่วนเวียนอยู่ในนั้นเนี่ย
เขามีเขาเรียกว่าจุดมุ่งหมายที่ไม่เหมือนกันอย่างนั้นป่ะ

มุ่งหมายในที่นี้หมายถึงว่าเฮ้ยเขาอาจจะดีกับคนนี้

มันมีแบบอยู่ไม่ชอบไม่ถูกชะตาไม่ถูกฉลกไม่อยากให้อยู่
ฉันต้องการที่จะมาทำร้ายแต่ก็เหมือนกับมีอยู่หนึ่งหนึ่งดวงที่คอยช่วยอยู่
คือคุณลุงผู้ชายคนนั้น
ตามความคิดของผมนะครับพี่แจ๊คคือผมคิดว่าคุณลุงท่านเนี่ย

ทีนี้เขาอาจจะรู้ว่าพี่องุ่นเขาสามารถสื่อสารได้

ดวงของคุณมันอยู่สถานที่นี้ไม่ได้
อยู่ไปคุณก็มีแต่จะแย่ลงคุณออกไปเถอะ

ใช่ครับอันนั้นที่นี่นี่คือความคิดของผมนะฮะ
ผมว่านะตัวเขาก็อาจจะพอรู้อยู่แล้วว่าตัวพี่องุ่นเนี่ยเฮ้ย
ถ้าไปสื่อสารไปบอกกับเขา
เขาอาจจะทำในสิ่งที่

คือเขาต้องการแค่ให้คนทำบุญไปให้เขา
เขาอาจจะพยายามติดต่อกับหลายคนที่
เคยวนเวียนผ่านมาอยู่ที่นี่
แต่ไม่มีใครเคยทำให้เขา
ก็คือก็เป็นเรื่องที่พี่องุ่นเขาเชื่อว่ามัน

เพราะตลอดเวลาที่เขาอยู่มา

ทั้งไปทำงานทั้งไปหลายที่

จนกระทั่งครั้งนี้มันเจอทีเดียวแล้วมันก็หนักเลย

ถ้าไม่ใช่สถานที่นี้ก็คงไม่มีเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้น

คืออันนี้มันผมว่ามันเข้าคับคล้ายคับคลากับเรื่องของ

คือสถานที่เหล่านี้เขาก็ตั้งอยู่อย่างนี้แหละ
แต่ละคนที่จะเข้าไปทำหรือว่าไปซื้อรถยนต์หรือว่าอะไรก็แล้วแต่
คือมันก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปซื้อหรือว่าการเข้าไปอยู่
แต่แต่ละคนมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกัน

คนนี้ซื้อไปเจอผีเจอผีเจอผี
แต่คนนี้มาซื้อไม่เจออะไรเลย

นั่นคือเรื่องของอุ้มที่เป็นได้ยินได้ฟังมาจากเรื่องของพี่องุ่น

เมื่อกี้เห็นอุ้มส่งซิกส่งสัญญาณสะกิดสะกิด

แน่นอนครับสำหรับท่านผู้ฟังสถานีผีดุนะครับ

คือเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงพยาบาลเหมือนกันและ

เกิดขึ้นกับเพื่อนผมคนหนึ่งแล้วกันที่ที่เป็นแพทย์อยู่นี่แหละฮะ
คือวันนั้นเขาเป็นแพทย์เวรอยู่นะฮะที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ทีนี้เนี่ย มันมีประเด็นเกิดขึ้นก็คือว่ามีคนไข้นะฮะมาจากนอกพื้นที่
นะครับคือสภาพที่ รถ ambulance มาส่งเนี่ยคือสภาพแบบ ล่อแร่มากนะครับคือ

คือตอนนั้นนะครับแพทย์ก็พยายามที่จะ ช่วยชีวิตนะครับทุกทาง
ทุกคนก็ลุมแต่ทีนี้มันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ก็คือว่าอาการนะครับเหมือนกับว่าเหมือนกับคนแบบเหม่อลอยอะไรอย่างเงี้ยครับมือไม่
ไม่ได้รู้สึกถึงว่าอาการเหมือนกับแย่อะไรอย่างนั้นนะฮะ
จังหวะหนึ่งที่พยายามที่จะทำการกู้ชีวิตนะฮะ
ก็เริ่มตันแล้วไม่รู้จะทำไงคือ
ก็พยายามยื้อครับอยู่มีผู้ชายคนหนึ่ง
เดินเข้ามาแหกเข้ามาในห้อง อี อาร์ เลยนะฮะ
และเหมือนกับว่าเอาอะไรสักอย่างหนึ่ง

คือแบบก็มีบุรุษพยาบาลที่เขาพยายามห้ามนะ

เหมือนกับไปตบใต้เตียงคนไข้ที่นอนอยู่

กรี๊ดยืนบนเตียงแล้วก็กรี๊ดอาดอย่างนี้

ก็คือถามว่าถ้าคนแกล้งทำเนี่ย

คือคนเรามันเต้นอ่อนมาก แต่อยู่ปุ๊บมีคนคนหนึ่งพุ่งเข้ามาแล้วเหมือนเอายันอะไรสักอย่างไปไป เป็นยันครับ ครับ อ๋อเป็นยันเหรอ

ช่วยกันกดคนไข้ไว้ จนสุดท้าย

ก็เลยไปถามคุณลุงคนนี้ครับที่ที่เข้าไปช่วย
เขาบอกว่าไม่ได้ป่วยอะไรหรอก
เขาไปผิดผีผีป่ามา

นั่นคือสิ่งที่ลุงคนนั้นเป็นคนบอก
อันนี้คือเพื่อนผมคนนี้อยู่เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ นะครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องสั้นๆนะฮะ ที่ แล้ว

ตบใต้เตียงปั๊บลุกขึ้นเลยเหรอ?
แสดงว่าลุงแกตามผู้หญิงคนนี้มาพอสมควรแล้วดิ
ใช่ครับ ครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดว่าตามมาจากไหนอะไรอย่างนี้ ใช่ไหม
นี่ผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
เขาเห็นลักษณะนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ก็อย่างที่คุณอุ้มบอกว่าต่อให้เป็นการแกล้งทำโอเค
แต่มันไม่สามารถที่จะไปบังคับชีพจร
ให้แบบเต้นอ่อนหายใจรวยลินได้นะ
ถูกป่ะนอกจากคุณจะฝึกวิชาลมปลานมา

แต่ลักษณะอย่างที่อุ้มเล่ามันมีหลายเคสนะที่
มีอาการแปลกคือไปรักษาทางการแพทย์ยังไงก็ไม่หาย

ไปหาหมอผีหมอทำอะไรก็แล้วแต่

เออมันก็พูดยากมันก็หาคำตอบได้ยากว่าทั้งหมดมันมันยังไง
หรือบางทีมีการรักษาแบบคู่ขนานกัน
โอเคไปทางหมอไม่หายเลย
มาทางศัยศาสตร์ก็ไม่ดีขึ้น
แต่ถ้ามีการรักษาไปแบบคู่ขนานกันนะครับ
ทั้งมียาของปัจจุบันด้วย
ใช้เรื่องของมนต์คาถาอะไรต่างช่วยด้วย

เรื่องพวกนี้มันไม่สามารถที่จะพิสูจน์ได้ไง

ในทางการแพทย์เขามีคำหนึ่งคือ
สำหรับ medicine ไม่มีอะไร ไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์

จะไม่มีว่าหายแน่นอนหายร้อยเปอร์เซ็นต์
เขาจะไม่มีคำนี้เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้

แต่อยู่ที่มีโอกาสหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ
แต่เวลาคนฟังอะ
เปอร์เซ็นต์ที่มันแย่ลงมากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันดีขึ้น

แต่ทุกคนพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไม่รู้จะไปทางไหน

ปรากฏว่ามีบางเคสก็หาย
และมีบางเคสที่ไม่จริงก็มีนะคุณผู้ชม
เรื่องพวกนี้นะฮะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลล้วน
นั่นคือเรื่องของคุณอุ้มนะครับผม
และวันนี้ฮะสถานีผีดุของเราขอบคุณคุณอุ้มมากนะ
ที่วันนี้ให้เกียรติมามาเล่าประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว

เอาละครับวันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับ
กลับมาเจอมาเจอกันใหม่
ได้ในค่ำคืนของวันศุกร์หน้า

จะได้ไม่พลาดตอนที่เราได้มีการยิงสัญญาณแบบพรีเมีย
จะได้ชมก่อนใครครับเอาละครับ
วันนี้ทั้งผมแล้วก็คุณอุ้มแล้วก็ทีมงานสถานีผีดุทุกท่านนะครับ
ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกกันแล้วกันนะครับ

ฝันดีราตรีสวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณคุณอุ้มครับ สวัสดีพี่แจ๊ค